นำทีมสืบสวนสอบสวน
แถลงถึงภาพรวมในคดีระเบิดป่วนเมืองกรุงเทพมหานคร
ช่วงวันศุกร์ที่ผ่านมานี่นะคะ
ข้อมูลเพิ่มเติมที่ได้ก็คือสองผู้ต้องหา
ซึ่งจับกลุ่มตัวได้ที่จังหวัดชุมพร
ผู้ต้องหานี้คือสองคนที่ไปวางระเบิด
อยู่ที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติ
คนนี้พบข้อมูลว่ามีส่วนเกี่ยวข้อง
ในการโจมตีฐานปฏิบัติการนาวิกโยธิน
พื้นที่สามจังหวัดชายแดนภาคใต้นะคะ
นี่คือภาพช่วงที่พลตำรวจเอกจากทิพย์ชัยจินดา

คดีระเบิดในพื้นที่กรุงเทพแถลงความคืบหน้า

ที่ไม่สามารถเปิดเผยรายละเอียดคดีได้ก่อนหน้านี้

ที่มีการแถลงข่าวถึงคดีนี้
ต่อรูปคดีแล้วก็ส่งผลให้คนร้ายไหวตัวทัน
พร้อมขอให้ประชาชนและสื่อมวลชนเข้าใจถึงการทำงานด้วยนะคะ
ซึ่งหลังจากเกิดเหตุไม่ถึงสิบชั่วโมง
จับกลุ่มตัวผู้ต้องหาได้ทันทีสองคน
ชื่อว่านายลูไอแซงแงอายุ ยี่สิบสอง ปี
ทำหน้าที่วางระเบิดและนายวิวดันมา
อายุ ยี่สิบเก้า ปีทำหน้าที่ดูต้นทางและคุ้มกัน
คนนี้จับกลุ่มตัวได้ที่ชุมพรเบื้องต้นแจ้งข้อหาอ้างยี่ซ่องโจร
มีวัตถุระเบิดไว้ในครอบครองและพยายามฆ่า
หลังจากการจับกลุ่มตัวสอบสวนแล้ว
ทั้งสองคนเบื้องต้นให้การเป็นประโยชน์
แต่ว่าพบตรก็ยังไม่สามารถเปิดเผยรายละเอียดได้นะคะ
ระบุได้เพียงว่าอยู่ระดับปฏิบัติการ
และมีการเตรียมการมาเป็นอย่างดี
จากการเตรียมชุดมาเปลี่ยนห้าชุดหลังก่อเหตุ
ขณะที่แผนประทุศกรรมและความเชื่อมโยงของระเบิด
แต่ละจุดมองว่าไม่ประสงค์ถึงแก่ชีวิต
อีกทั้งจากการตรวจสอบเคยพบว่ามีประวัติร่วมก่อเหตุ
จมตีฐานนาวิกโยธินที่นราธิวาสปีห้าหกนะคะ
ส่วนประเด็นการจัดหาการประกอบระเบิดมีความเป็นไปได้
ทั้งจากนำมาจากพื้นที่ภาคใต้
หรือมาจัดหาในพื้นที่กรุงเทพ
โดยยังไม่รับสารภาพถึงผลตอบแทนที่ได้รับ
พบตรมองว่าเหตุระเบิดที่เคยเกิดขึ้นในประเทศไทย๑๐๘
เป็นระเบิดที่เกี่ยวข้องกับการเมือง
แต่จากเหตุผลขออภัยนะคะแต่จากเหตุการณ์ครั้งนี้พบว่า
มีการวางแผนอย่างเป็นขั้นเป็นตอน
ก็เลยยากที่จะทราบถึงจุดประสงค์ที่แท้จริง
และทราบว่ากลุ่มใดอยู่เบื้องหลัง

ท่านบอกว่าการก่อเหตุในสามจังหวัดชายแดนภาคใต้
ไม่เคยมีกลุ่มไหนออกมายอมรับหรือประกาศว่าเป็นผู้ลงมืออยู่แล้ว
และเรื่องนี้ค่ะพลตำรวจโทสุวัสดิ์แจ้งยอดสุข
ผู้ช่วยผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติก็เปิดเผยตามมาอีกนะคะ
บอกว่าจากหลักฐานที่เก็บได้เป็นระเบิดแสวงเครื่อง
การประกอบลักษณะเดียวกัน
ส่วนเหตุเพลิงไหม้ที่ร้านค้าแถวประตูน้ำสี่จุด
ร้านค้าปฐุมวันแถวสยามเป็นระเบิดเพลิงแสวงเครื่อง
จากการสืบสวนสอบสวนเหตุทั้งหมด
สรุปแล้วนะ เชื่อมโยงกัน
โดยขบวนการที่ก่อเหตุแบ่งเป็นสี่
กลุ่มหลักคือกลุ่มแรกนะคะกลุ่มกำหนดยุทธศาสตร์
กลุ่มที่สองกลุ่มคนวางแผนสั่งการ
กำหนดขั้นตอนวิธีการปฏิบัติและการสัญหาคน
กลุ่มคนช่วยเหลือสนับสนุนทั้งก่อน
ขณะก่อเหตุและหลังเกิดเหตุ
ส่วนกลุ่มสุดท้ายกลุ่มที่สี่กลุ่มผู้ลงมือปฏิบัติ
นอกจากนี้นะคะมีการควบคุมตัวได้จำนวนหนึ่งแล้ว
แต่ว่าพบตรก็ยืนรองพบตรก็ยืนยันว่า
เปิดเผยรายละเอียดไม่ได้แต่เบื้องต้นที่บอกได้
จับได้แค่สองคนเป็นกลุ่มปฏิบัติการ
สืบทราบว่ามีผู้ร่วมก่อเหตุทั้งหมดประมาณ สิบห้า คน
พร้อมยอมรับบางคนมีส่วนเกี่ยวข้องกับเหตุความไม่สงบ

ส่วนแรงจูงใจเปิดเผยไม่ได้ค่ะ
เพียงรับฟังจากมุมมองของระดับปฏิบัติการเท่านั้น
แต่อาจจะไม่เข้าถึงวัตถุประสงค์ที่แท้จริง

แต่ยืนยันว่าตำรวจมีหลักฐานหลายอย่าง
ประกอบกับยืนยันตัวผู้กระทำความผิด

มีผู้ต้องหาบางส่วน เดินทางออกนอกประเทศไปแล้วด้วยค่ะ
นี่คือเนื้อหาทั้งหมดของการแถลงวันนี้ค่ะ